มาดูเรื่องของการเติมน้ำมันกันหน่อย เพราะว่ามีคนไปโพสต์ เฟซบุ๊กว่า
เขาเนี่ยขับไปเติมน้ำมันที่ปั๊มบางจากสาขาย่านถนนสาย สามศูนย์สี่ กบินบุรีปักธงชัย เครื่องพัง
เครื่องยนต์พังแล้วประเด็นคือเขาไม่ใช่คันแรก รวมๆแล้วเนี่ยมี เจ็ด คันที่ไปเติมน้ำมันปั๊มนี้แล้วเครื่องยนต์พัง
เกิดจากอะไรฮะ เขาบอกว่าเอ่อไปตรวจสอบนะคะให้พนักงานกรอกน้ำมันใส่ขวดพลาสติกใส
ปรากฏว่าน้ำมันเนี่ยเนี่ยคุณดู มันเป็นสีขาวขุ่นซึ่งมันไม่ใช่สีน้ำมันปกติที่ควรจะเป็น มันเหมือนน้ำ
พอเปิดถังเก็บน้ำมันที่อยู่ใต้ดินดูเท่านั้นแหละค่ะ ปรากฏว่ามันมีน้ำเข้ามาปลอมปนกับน้ำมันเป็นจำนวนมาก
ก็คาดว่าอาจจะเป็นพวกน้ำฝนหรือน้ำใต้ดินเนี่ยมันรั่วเข้าไปในถังแล้วพอเติมก็อย่างนี้แหละค่ะเครื่องพังไปเลย
พอเกิดเรื่องผู้เสียหายบางส่วนก็เดินทางไปแจ้งความกับตำรวจนะคะ
คนที่โพสต์คลิปนี้เนี่ยคือเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่ใช้ชื่อว่ากั๊กบูมก็เป็นหนึ่งในผู้เสียหายด้วยเหมือนกัน
ล่าสุดวันนี้ผู้สื่อข่าวก็ไปเลยค่ะปั๊มน้ำมันบางจากนี่แหละ
อยู่ริมถนนสาย สามศูนย์สี่ ปักธงชัยกบินบุรีในพื้นที่ตำบลอุดมทรัพย์
ที่จังหวัดนครราชศรีมา ปั๊มนี้ยังคงเปิดให้บริการตามปกตินะคะ
แต่ก็มีบางส่วนที่ใช้เชือกกั้นปิดปรับปรุงถังเก็บน้ำมันใต้ดินเอาไว้
ซึ่งก็คือจุดที่มีปัญหาน้ำไหลรั่วซึมเข้าถังนั่นแหละค่ะ มีเจ้าหน้าที่ของปั๊มน้ำมันบางจาก
ทำการปรับปรุงอยู่อย่างเข้มงวด พอไปสอบถามเจ้าหน้าที่ของปั๊มเนี่ย
ก็รู้ว่าสาเหตุเป็นเพราะว่าเขาเปิดฝาถังเก็บน้ำมันใต้ดินไว้
แล้วปิดไม่สนิทไง น้ำมันก็เลยซึมเลยรั่วลงไป
แล้วช่วงนั้นเนี่ยฝนมันตกหนักในพื้นที่ตำบลอุดมทรัพย์ด้วย
ก็ปนเข้าไปในถังเก็บน้ำมันเลยค่ะ

พอเด็กปั๊มเติมน้ำมันที่สูบไปจากถังนี้
เครื่องยนต์ของลูกค้าก็เลยพัง

ออกมาแถลงข่าวเรียบร้อยแล้วนะคะ

แล้วก็บอกว่าจะรับผิดชอบ
การออกค่าใช้จ่ายในการซ่อมรถยนต์
ให้กับลูกค้าทุกคนทั้งหมด

จริงมันไม่น่าจะเกิดขึ้นได้นะฮะ